จรวดบุญก็ติดจรวดเหมือนกันนะคะ
ทำดีชาตินี้เห็นผลชาตินี้แหละ
ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าโอ้โหอานิสงส์ผลบุญ

วันนี้ช่วยแมวติดต้นไม้ได้ผลบุญ
เพราะวันถัดมารู้ตัวว่าตัวเองเป็นเมียน้อยค่ะ
ตาสว่างเฉยเลยว่าอ้าวผู้ชายที่คบหากันมา
เขามีลูกมีเมียแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนว่า
เธอช่วยเจ้าแมวตัวนี้ยังไง
สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อวานก็ได้ลงคลิปช่วยแมวไปแล้วก็
ได้รับการตอบรับอย่างดี
แล้วผลบุญนั้นก็ส่งผลมาให้ดิฉันวันนี้เลยนะคะ
ก็คือเพิ่งรู้ว่าแฟนที่ตัวเองคบอยู่

บุญกุศลที่ช่วยแมวเมื่อวานสัมฤทธิ์ผลแล้วนะคะ
นี่คือคลิปรีวิวผลบุญที่ช่วยเหลือน้องแมวเมื่อวานนะคะ
บอกสาธุเดอร์ของเขาแรงจริง

มารู้รู้แบบที่ไม่ต้องสืบรู้แบบไม่ต้องทำอะไรเลย

ก็มีคนมาบอกว่าเนี่ยแฟนเธอเขามีลูกมีเมียมีครอบครัวอยู่แล้ว
คือสองวันก่อนหน้าเนี่ยเธอโพสต์เล่าเหตุการณ์ช่วยเหลือแมวติดต้นไม้

แมวติดบนต้นไม้มันออกไม่ได้แบบนี้

ก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปยังไงแต่ที่แน่ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้ค่ะ
บอกสงสารก็สงสารแต่คราวหน้ารบกวนลดน้ำหนักด้วยเจ้าแมว

มันอ้วนมันอัน

คือสูงเถอะเว้ยบันไดสิฮอดเหรอ ไหนวะ โอ้ย อ่า

ติดแน่นเลยเขาบอกตัวมันแน่นมันอ้วนเห็นไหมมันออกไม่ได้
คำถามคือแล้วมันขึ้นไปยังไง
วิ่งวิ่งปุ๊บปุ๊บขึ้นไปแล้วเอ้าติด
เอาว่าในท้ายที่สุดตัวอ้วนตับเลย

ในท้ายที่สุดช่วยได้ ช่วยได้ใช่ไหม
ช่วยมันลงมาได้ค่ะ พอช่วยลงมาได้เสร็จปุ๊บมันวิ่ง
หนีไปเลยจริงจริงแมวตัวนี้เป็นแมวมีเจ้าของนะ
ชื่อเจ้าดาซี่เจ้าของแมวเนี่ยบ้านอยู่ห่างจากบ้านของ
ผู้หญิงคนนี้แค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองเธอก็ไปตามคนมาช่วยแหละ
เผลอจะอดตายเอาอยู่ตรงนั้นอะ อ่าช่วยลงมาได้
ช่วยลงมาได้นะคะ ก็เป็นข่าวดังนี่
ใช่จริงถ้าจำได้อะ
เธอเคยดังจากข่าวแมวมารอบนึงแล้วออกข่าวไทยรัฐด้วยพี่อุ๋ย

บอกสองปีก่อนแมวตบงูจนได้ออกข่าวไทยรัฐ
แล้วยังไงปีนี้มันมีมันมีอะไรยังไงเกิดขึ้น
โสดจริงแล้วนะคะชีวิตก็แบบนี้แหละทำมาหากินกันต่อไปวัยรุ่น
คือเธอบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้แต่จังหวะมันได้จริง
คบกับแฟนนุ่มมาเป็นปีเลยนะและเขาก็ดีดีจนไม่คิดสงสัย
ทีนี้พอไอ้คลิปแมวเนี้ยมันดังอะพี่อุ๋ย

ใช่ไหมคลิปมันเป็นไวรัลเลยเนาะมันดังออกไปเสร็จปุ๊บ มีคนทักมาหาเธอ

เป็นผู้หญิง โดยที่เธอไม่ได้ไปสืบไม่ได้ไปอะไรนะ บอกว่าเนี่ยพี่อะ เป็นเมียของผู้ชายที่น้องคบอยู่นะ
มาหาเธอแบบนี้เลยเล่าเรื่องราวเลยว่าเขามีครอบครัวแล้วนะพี่เป็นเมียเขาแล้วเรามีลูกด้วยกันด้วย
เธอบอกเธอช็อกมาก อยู่เฉยๆความจริงก็วิ่งมาหาเธอบอกพอรู้ปุ๊บเธอถอยออกมาเลย
เพราะเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใครเธอก็ขอโทษภรรยาของฝ่ายชายไปเธอบอกเป็นผู้หญิงด้วยกันเธอเข้าใจ
ฝั่งนั้นก็เข้าใจเธอนะว่าเธอแบบถูกหลอกอะต่างคนต่างก็อวยพรให้กันและกันไปมีชีวิตที่ดี
เธอบอกว่าพี่ที่เป็นภรรยาเขาก็บอบช้ำเหมือนกันหลังจากนี้ต่างคนต่างก็แยกย้ายไปเยียวยาตัวเองนั่นแหละ
เพราะความเห็นแก่ตัวของผู้ชายคนเดียว ไอ้คำว่ารักอะเธอบอกมันหายไปตั้งแต่รู้ตัวว่าเธอตกเป็นเมียน้อยเขาแล้วเนี่ย
เหลือแต่ความเสียใจที่ไว้ใจผิดคนเธอบอกเธอไม่เคยอยากได้ของใครเลย
ไม่จักติดเนี่ยเพราะมันอ้วนเนี่ย กูก็สูงเถอะเว้ยบันไดสิหอดหรอ ล่าสุดเธอก็โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ แล้ว ก็ ชี้แจงว่าเธอเสียใจจริงๆนะที่ทำผิดต่อลูกผู้หญิงด้วยกัน บ่ บ่เดี๋ยว
คือพี่ผู้หญิงที่เป็นภรรยากับลูกของผู้ชายที่เธอเคยคบหาดูใจนานเป็นปีเลย
เธอเลยบอกว่าพอพอคลิปแมวนี้ดังแล้วก็เหมือนกับคนก็รู้จักเธอจากการที่ช่วยเหลือ